ทำเอาเพื่อนนักแสดงวิกหมอชิดหลายคนใจหายวาบเลย
อย่างน้องสกายมาเรียนางเอกคู่ขวัญบิ๊กเอ็มที่เพิ่งจะมีผลงานละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์เมื่อปีที่แล้วพี่

ใช่พอรู้ข่าวโอ้โหน้องอึ้งเลยเหมือนกันนะคะ
หลังจากที่บิ๊กเอ็มเนี่ยถูกทางช่องประกาศยุติสัญญา
ฉากการเป็นพระเอกช่องเจ็ดที่อยู่มายาวนานถึงเก้าปี
แต่ยังไงก็ตามนะสกายก็ขอให้บิ๊กเอ็มไปได้ดีในเส้นทางการแสดงกับช่องอื่น
แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าพี่บิ๊กเอ็มเนี่ยไม่ได้จีบหนูนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยน้องสกายกับบิ๊กเอ็มเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นค่ะ
เพราะเอาจริงอย่างที่เรารู้กันนะพี่แจ๊คเนาะ
น้องสกายเนี่ยเขามีคนคุยอยู่แล้ว
แต่ว่าจะเป็นใครใช่คนในวงการหรือเปล่า
ไปฟังคำตอบจากปากของน้องสกายกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอันนี้แบบเหมือนมีข่าวว่าพี่บิ๊กเอ็มมาจีบแต่ไม่ใช่พี่บิ๊กเอ็มนะ

ชายหนุ่มนะคะแต่ว่าเราก็ คือเข้าใจน้องเออน้องเขาเป็น นางเอกเลยเขาอาจจะยังไม่อยากเปิดเผยแต่ก็เข้าใจน้องน้องน่ารักนะ คะเออจบ ค่ะเห็นไหม เออ ใช่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นศึกษาดูใจแหละเป็นเพื่อน กันอะไรแบบนี้ ไปค่ะค่ะ เป็นเรื่องปกติไม่เป็นไรสาวคนนี้